มีผู้หญิงวัยห้าสิบสามปีถูกคนร้ายเข้ามาฆ่าจนเสียชีวิตนะครับ
อยู่ที่เตียงนอนในบ้านเลยนะ
ห้องนอนเนี่ยตื่นขึ้นมาหลานสาวเก้าขวบบอกโอ้โหไปเรียกมาเนี่ย
นึกว่าผู้ตายเนี่ยที่นอนอยู่กับป้าเนี่ย
ที่หลานสาวนอนอยู่ด้วยนะเก้าขวบ
คิดว่าเอ๊ะไม่สบายเลือดไหลอะไร

เรียกคนมาดูปรากฏว่าถูกฆ่านะฮะ

ในบ้านพักที่ตำบลศรีละกออำเภอจักราช

นางสาวอภัสราชอบทองหลาง

เสียชีวิตบนเตียงนอนริมหน้าต่างนะครับ
สภาพนี้นอนหงายมีผ้าห่มเปื้อนเลือด

ถูกของมีคมฟันจนเป็นแผลลึกยาว
ตั้งแต่ใต้ดวงตาลงมาถึงริมฝีปากล่าง

เหมือนถูกของมีคมฟันนะฮะ
แล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาสัก๑๒ชั่วโมง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเก็บวัตถุพยานหลักฐานต่าง
โดยเฉพาะรอยลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย
เพื่อไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะครับ
น้องชายของผู้ตายบอกว่า
เมื่อเช้าประมาณตีห้าครึ่ง
หลานสาววัยเก้าขวบที่จะนอนกับผู้ตายอยู่เป็นประจำ
วิ่งมาตามบอกว่ายายไม่สบายหรือเปล่า
ยายมีเลือดไหลออกจากปากเยอะเลย

ก็พบว่าที่บริเวณใบหน้าของผู้ตายมีบาดแผลชะกันเลย

แต่ว่ายังหายใจอยู่นะหายใจแบบรวยริน
ก็เลยรีบโทรไปตามตำรวจกับแพทย์นะฮะ

มารับตัวไปส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตซะแล้วครับ หลานบอกว่าช้าช้าช้าช้าว่ะยายเลือดออกปากยายแล้วว่ะเป็นไอ้ไม่รู้ก็นี่ติดกางเกงฉันหมดเลยว่ะ ผมก็วิ่งมาวิ่งมาก็เห็นปากงับปากงับอยู่มันเรียกก็ไม่รู้สึก ก็เดี๋ยวผมก็วิ่งไป

กับหลานสาววัยเก้าขวบนะฮะ
สามีของผู้ตายไปทำงานที่กรุงเทพ
คือญาติญาติเขาบอกว่าก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครนะ

ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าคนร้ายปีนเข้ามาทางหน้าต่าง
ตอนนั้นผู้ตายคงจะนอนหลับอยู่
แต่อาจจะตื่นมาเห็นคนร้าย
คนร้ายก็เลยใช้มีดฟันเลยนะฮะ
ผู้ตายก็คงยกมือป้องกันตัวนะครับ

ผู้ตายเนี่ยนอนแน่นิ่งไป
แล้วเชื่อว่าคนร้ายก็อาจจะขโมยทรัพย์สินไป

พอฆ่าเขาแล้วก็คงจะหนีไปไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปนะครับ
สันนิษฐานว่าคงจะ เข้ามาหาทรัพย์สิน
เพราะรู้ว่าผู้เสียชีวิตมีอาชีพรับเหมาตัดไม้

แล้วก็ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไป

ตำรวจก็สามารถตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
เป็นชายอายุเจ็ดสิบสามปีนะคุณเขียนมาสอน
อายุห้าสิบสามปีเสียชีวิตในบ้านพัก
ตอนที่นอนหลับอยู่กับหลานสาววัยเก้าขวบ

คำผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็ยอมรับสารภาพในที่สุด
ว่าเป็นผู้ที่ลงมือฆ่านางสาวอภัสราจริง
โดยไปจับได้ที่บ้านพักที่อยู่ในระแวกเดียวกันนะครับ
ตอนนั้นตอนที่ไปถึงบ้านพักนะ
กำลังจะขับรถกระบะหนีเลยนะ

ตำรวจก็ตะคุบตัวไว้ได้ก่อนแล้วก็มาสอบปากคำที่โรงพัก
ผู้ต้องหาชื่อว่านายสดแตงกระโทกอายุเจ็ดสิบสามปี
จากการสอบปากคำในสดก็ยังให้การวกไปวนมาแบบมีพิรุษ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเอาแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่เบื้องต้นผู้ต้องหาบอกว่าเป็นคนยิงนางสาวอภัสราจนเสียชีวิต
แต่สภาพศพเนี่ยตำรวจบอกว่ามันเหมือนมีดฟันไง

แต่นี่บอกว่ายิงสาเหตุนะครับ
ผู้ต้องหาอ้างอย่างนี้นะฮะเพราะว่าผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงอะไรแล้วนะครับ
ในสดแตงกระโทกผู้ต้องหาอ้างว่า เขาเนี่ยคบหาอยู่กินกับผู้ตายอย่างลับมาประมาณสองปีแล้ว
เพราะว่าสามีของผู้ตายไปทำงานที่กรุงเทพแต่ระยะหลังผู้ตายเริ่มตีตัวออกห่าง
แล้วก็รู้ข่าวว่ามีผู้ชายวัยรุ่นมาติดพันธุ์
ก็เลยมีการพูดจาท้าทายกันไว้
คืนวันเกิดเหตุขับรถมาจอดห่างจากบ้านแล้วมาย่องดูว่าอยู่กับผู้ชายใหม่หรือเปล่า
แต่ไม่เห็นผู้ชายใหม่แต่เกิดอารมณ์หึงหวงชั่ววูบ
ก็เลยเดินไปเอาปืนที่รถแล้วก็มาจ่อยิงจนเสียชีวิต
บอกว่าจ่อยิงแบบจ่อยิงที่หน้าเลยอะไรอย่างนี้

เพราะว่าคือลักษณะแล้วมันมีเหมือนมีดฟันที่แขน
มีดฟันที่หน้าลากเป็นแผลยาวเลยอย่างนี้
ซึ่งก็ยังให้การวกไปวนมาอยู่